ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะ
บอกได้เลยว่าเป็นผู้ชายในเครื่องแบบ

เขาคือผู้กองกบ

เป็นทหารครับ ครับ เป็นทหารเป็นทหารเรือทหารอากาศทหารบก ทหารบกนะคะทหารบกถือปืนปลูกปืนไปแบกตึก ใช่ไหม ไม่ใช่ ทหารนี่ไม่รู้ว่าช้อปปิ้งเก่ง ทหารบกครับ ครับฮะ ไม่ ได้
ก็ปกติก็ชอบแบบไปช้อปปิ้งเดินเล่นอะไรอย่างนี้ก็พอจะได้อยู่
พลิกป้ายราคาดูบ้างไหมครับผู้กอง

นี่ต้องอันในรถต้องซื้ออันนั้นนะ

แจ็คพอร์ตค่ะผู้กองรับหนึ่งแสนทันที
แต่ละข้อมีเงินรางวัลตามลำดับขั้นค่ะผู้กอง
ตอนนี้เป๊กจะไม่ให้ผู้กองเดินทางไปจากข้อหนึ่งถึงข้อแปดคนเดียว
อีกคนนึงมายืนเคียงข้างผู้กอง

ความหล่อของเขาเนี่ยไม่แพ้ผู้กองเลย
เขาคือผู้ช่วยที่ดีแน่นอนค่ะต้อนรับพี่ตีดอกสะเดา ครับ พี่ตีนี่ก็เป็นผู้กองเหมือนกันค่ะ เมาตรงไหน ครับผม

พอดี เมาแล้วขับ เออก็คือแบบเราก็เมาเมาเมาเขาบอกเออขอเป่าหน่อยครับ เอา เอ้า
เขาบอกไม่มีไม่มีงั้นผมไปนะครับเขาบอกยังไปไม่ได้ ในเมื่อไม่มีแอลกอฮอล์ ทำไมคะ
พี่ตีพี่ตียืนกับเขาเหมือนคนแค้มากตอนนี้

พี่ติจะช่วยเขาได้ไหมเนี่ยเขาตัวใหญ่ขนาดนี้พี่

บางทีคนตัวใหญ่ๆก็ต้องพึ่งคนตัวเล็กเหมือนกันนะครับบอกก่อนนะ

รายการของเราใช้ได้อย่างเดียวเลยคือเรื่องราคา
ผู้กองกบคะเป๊กว่าตอนนี้เราเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ
คำถามของผู้กองกบค่ะคำถามแรกค่ะถามเลยว่า
ทำอะไรนะ พี่เบิร์ด ฮะ

แกไม่จำเป็นนะ ไปอยู่หลังร้านเลย

ล็อกผมนี่ผมจับหักแขนเลยดีกว่า

ยังไม่ได้นอน
กบ รู้จักสารวัตรคกว่ะ

เยี่ยม ค่ะ

มาซื้อของขวัญวันเกิดให้แฟน

เขาเป็นลูกค้าก็ต้องขายเขาสิ เอ
อย่าเลือกลูกค้านะ เขา

หนูยังคิดไม่ออกเลยอะพี่ซื้ออะไรดีอะ
ขาวตี๋ เฮ้ยขาวตี

คนดีนิสัยดีไม่เจ้าชู้
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ ยอด เดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วฐานะเขาอะ
ฐานะดี ขับรถเบนซ์สแปดด้วยอะ

อ๋อต้องใส่กินน้ำส้มสเปซบนรถเบนซ์ไงอีบ้า

ขับเบนซ์สปอร์ต ใช่พี่หล่อขาวตี๋
ดีแบบเนี้ยพี่พี่ว่าหนูจะให้อะไรเขาดีอะ

อุ๊ย หล่อกว่าพี่เบิร์ดดี

เหล้าก็ไม่กิน บุหรี่ก็ไม่สูบ นอนตรงเวลา
ทุ่มหนึ่งเนี่ยนอนแล้วทุกวัน

ทำอะไรก็เป็นเวลาเป็นคนมีระเบียบวินัยมาก

เมื่อกี้บอกว่าแฟนหล่อรวยขับเบนซ์สปอร์ต

หนูจะให้อะไรเขาดีคะ ว่ามึงให้ท่าเขาเถอะ ให้ท่า ให้ท่าได้ไงพี่มันไม่มีเรือ เออเข้าไป โอ้ย

ให้ท่าหมายถึงให้ไอ้นี่มาใกล้ๆให้หนูเน
นะอ่อยเขาอ่อยเขา อ่อยแบบยั่ว อ่อยยังไงอะคะ

พี่ พี่ พี่ดูดใช่ไหม พี่ว่าไง
โถพี่ดูด พี่ดูดกี่คนน่ะโอ้ นี่นี่
กูก็ไป ด้วยเขามีอารมณ์อะแบบเซ็กซี่เออ ลองเปิดไหล่แบบเออพี่อะไร เออเห็นไหมได้ feel แล้วเออ โอ้โหเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด เดี๋ยวก็ถีบหงายท้อง เดี๋ยวประจูบ จะไปถีบเขาเรื่องอะไรอะพี่

โอ้ยผู้กองเชิญผู้กองฮะ แมนแมน

จากจะเป็นรั้วของชาติแล้วยังต้องเป็นเสาให้อีกนะเนี่ย

บันได จับเลยท่าน

มาล่อซื้อใช่ไหม

วันนี้นะมาแข่งเกม ถ้าไม่ได้เงินไม่เป็นไร

เมื่อกี้ตอนให้ยั่วกู
ไม่คล่องทีนี้ปีเข้าไปเลยนะ เป็นทหารนี่

ขอบคุณมากครับผม ครับ ผู้กอง
แล้วรถจอดไหนฮะ รถจอดข้างหน้าป่ะ

รอรอนี่ใช่ไหมเอาไปเลยนะ เออ
ยินดีครับ อากาศเย็นไม่ชอบนั่ง

ว่ะ

อ่าแป๊บเดียวท้องกับขาเหรอ มีคุณไฟ

ประจำเดือนไม่มาสองเดือนแล้วเนี่ยพี่

คลื่นไส้เวียนหัวประประจำเดือนไม่มาสองเดือน

เอ็งลองโทรไปตามมันที่มันติดธุระอะไรป่ะ
ตามใครอะพี่

ประจำเดือนนะไม่ใช่ญาติพี่น้อง
เอ้าอุ้ย
อาการแบบนี้ คลื่นไส้
คลื่นไส้เวียนหัวใช่ไหม ใช่

พี่เคยเป็นไหมไอ้คลื่นไส้เวียนหัวแบบว่ามึนๆเนี่ย

เอ้าทำไม แม่
จะให้กูบอกให้ได้ว่ามันจะลงแดงใช่ไหม

ไม่ใช่ ตอนที่แม่ตั้งท้องพ่อใช่ไหม ฮะ ฮะ ไหน แม่ตั้งท้องพ่อยังไง เฮ้ย

ตั้งท้องพ่อ ตอนตอน ตอนเมียตั้งท้องลูก เฮ้ย

มีอะไรแก้คลื่นไส้ให้หนูกินไหมอะ
มีอะไรแก้คลื่นไส้ให้หนูกินไหม

นี่มันจะมาเปรี้ยวสู้มะยมดองได้ยังไงแล้ว
มะยมดองดีกว่าราคาไม่ แพง กระท้อน ดอง

มะยมดองมันขึ้นเองด้วยออกลูกเยอะ

แต่แฟนหนูยังไม่มาไงหนูไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์อีกแล้วเอ้าแล้วตกลงผลไม้ดองสาม อันไหนถูกที่สุด
แบบนี้แบบไหนราคา ราคาถูกที่สุด อยู่ดีๆก็จะให้พี่โรเบิร์ตเปลี่ยน
ที่นอนซะงั้นนะพี่บอลไม่เอาไม่เอาอยู่แบบนี้นะดีแล้วครับ

กับคำถามข้อแรกกันจ้า